พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวชีวิตของพี่เจเน็ตเขียวกับพี่แจ๊คนะคะ

เขาอยู่กินกันมาสิบหกปีอันนี้เขาเปิดเผยทุกคนรู้ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะพี่เจเน็ตเขียวยังอึ้งเลย
อยู่ดีสามีนะคะสะกิดเธอเธอไปจดทะเบียนสมรสกัน

เพราะว่าสามีเปิดไปดูค่ะเวียกับวิกกี้
พี่เวียเห็นเขาแต่งงานเลยอยากจดทะเบียนเหมือนกันคุณผู้ชม
ก็เลยถามต่อพี่จะจัดงานแต่งหรือเปล่า

ส่วนงานแต่งก็เก็บเงินไว้ทำธุรกิจดีกว่า
ไปฟังหน่อยนะคะจะแต่งตามเวียวิกกี้จริงปะเนี่ย

วันเดียวกันวันเดียวกันด้วยวันเดียวกันด้วย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ช่องนั้นเขาติดโควิดนะครับ
มีอีกท่านหนึ่งมา มาทำแทน
เขาไม่เคยทะเลาะพี่ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ

ตบตรงไหนคะ ตบที่ปากใช่ไหมตบที่ปากใช่ไหม
เขาหวานมากเหมือนว่าจะมาจดอีกรอบนึง

เขาบอกเขาไม่เคยตบตีเขาตบแต่จูบตบ
ตบด้วยปาก น่ารักทีเดียวเนาะคู่นี้